สำหรับการแข่งขันรายการนี้นะครับชมบุรีบูเอฟเนี่ย
ก็เคยเป็นแชมป์มาแล้วหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบสาม

พวกเขาก็เข้าชิงแต่ว่าพลาดท่าแพ้ในรอบชิงชนะเลิศได้เพียงแค่รองแชมป์
มาครั้งนี้ในปี สองพันสิบหก ก็รายการนี้มาจัดที่ประเทศไทยด้วย
เพราะฉะนั้นก็หวังจะคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ ติดตามได้นะครับ
การถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวี สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ครับ
ส่วนอีกรายการที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการแข่งขัน
วอเล็กบอลชายยูยี่สิบนะครับโอ้โหทีมไทยฟอร์มดีนะครับ
เมื่อวานนี้ก็สามารถเก็บใช้ชนะได้อีกหนึ่งนัด

สรุปแล้วในรอบแรกเราผ่านเข้ารอบต่อไป
แล้วก็สามารถชนะได้ทั้งสามนัดอีกด้วย
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ

ทีมนักตบหนุ่มไทยยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่ตบเอาชนะซาอุดีอาราเบียไป สามต่อศูนย์ เซต
ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มครั้งที่สอง
ได้เป็นผลสำเร็จในฐานะแชมป์กลุ่มครับ

ทีมนักตบหนุ่มไทยลงสนามพบกับทีมชาติซาอุดีอาราเบีย
นอนแล้ว แต่ยังต้องทำผลงานให้ดี
เพราะยังคงมีการเก็บคะแนนจากในรอบแรกต่อยอดไปสู่รอบที่สอง

จากนั้นทีมไทยกลับมาอยู่ในเกมอีกครั้ง
ก่อนตบเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า
ทำให้ไทยเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบที่สอง
เพื่อจัดอันดับในสายเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย
หลังเอาชนะเจ้าภาพไต้หวันไป สามต่อหนึ่ง เซต
ไทยจะแข่งขันอีกสองนัดกับญี่ปุ่นและจีนในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เพื่อจัดอันดับเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้าย
มีเซตแรกที่มีปัญหาก็คือเด็กวันนี้ค่อนข้างเกร็ง
แล้วก็เล่นไม่ธรรมชาติไปนิดนึงฮะ
ทำให้แต้มออกมาดิวทำให้เราเราเกือบเสียเซต
แต่สุดท้ายเราก็ได้เซต นะฮะ
รอบต่อไปรอบสองคงหนักแน่นอนนะฮะ
เราเจอทั้งญี่ปุ่นและก็จีน
เราต้องเจอเขาแต่ก็พร้อมครับพรุ่งนี้พักแล้วก็คงซ้อมปกติครับ
เซอร์ไพรส์วันเกิดพลอากาศโทชาติชายรอดบุญภา

ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง
สำหรับทีมไทยจะพักหนึ่งวันในวันนี้

ลงสนามเจอกับญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน